มีแค่ช่างหน้าช่างผมแล้วก็ เมื่อก่อนไม่มี
เมื่อก่อนหนุ่มห้ามจับหน้าจับผมด้วยนะ

มาอยู่กับฉันน่ะซึมซับความกระแดะไปเยอะจริง

เมื่อก่อนหนุ่มไม่มีคนตามหนุ่มไปไหนมาไหนหนุ่มไปคนเดียว

ฉันเห็นเดี๋ยวนี้ขบวนเธอใหญ่กว่าฉันอีกอะ
ฉันว่าถ้าสมมุติถ่ายรายการทีฉันว่า

กำลังพูดถึงนักแสดงนักแสดงนักร้องบางท่าน
ไม่ใช่คนนี้ใช่ไหมที่เป็นนางเอกลูกครึ่งขี้เหวี่ยงเรื่องเยอะนี่ไม่ใช่

เขาบอกคนเราเป็นดาราก็เป็นคนคนหนึ่ง
มีดีบ้างไม่ดีบ้างปะปนกันไปเวลาทำงานบ้างก็ที่เหนื่อย

หนุ่มมันอ่านไปเหมือนด่าตัวเราเองหรือเปล่าวะ เขาหมายถึงนางเอก เหรอ
โอเคเกิดเป็นนางเอกจะให้มีแต่ภาพดีไม่งองแงเป็นไปไม่ได้จ้า
อยากร่วมงานกับนางเอกดังต้องทำใจเรื่องนี้บ้างมาสายบ้างเริ่มงานช้าบ้าง
แต่ให้แม่เร่งทีมงานถ่ายให้เสร็จตามเวลานิสัยเกเรแบบนี้ขอสักครั้งหนึ่งแล้วกัน
ทีมงานอาจจะสะดุ้งกับพฤติกรรมของนางเอกบ้างเพราะขัดกับลุคใส
ลุคใส ที่เคยเป็นแต่ความดีความน่ารักความใจบุญ ก็น่าจะทดแทนกันได้บ้างละ
นะปลลำพึงลำพังเหมือนตัวเองเป็นนางเอก ใครวะมันเดาไม่เห็นจะได้เลย

น้องยาย่าเนี่ยบอกเลยว่าน้องเป็นคนที่ไม่ใช่อย่างนี้แน่นอน
อยู่ในวงการมาหลายสิบปียาย่าไม่เคยมีข่าวเสียหายนะ
ผู้ใหญ่รักเจ้าของแบรนด์ต่างถ้ามุตินางเยอะนางจะได้พรีเซนเตอร์เยอะขนาดนี้เหรอ อืม
ป่ะถ้านับโฆษณาตอนนี้นางก็ยังเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยอยู่นะ
แล้วก็ทุกคนก็ปลื้มนางด้วย
อีกอย่างคอมเมนต์อะไรน่ะดูเงินในบัญชีด้วยกันด้วยนะคะ
เพราะทางเพจไม่ได้ confirm ว่าเป็นใคร
บางทีคน เข้าไปคอมเมนต์ กันเอาเองจริง อีกคนหรือเปล่าคุณแม่
อีกคนนึงใครอะ อีกคนหรือเปล่าแต่คนนั้นเขาไม่ได้ไม่ได้แม่ไม่ได้เอาแม่ไปด้วยอะ
ลูกครึ่งอะลูกครึ่ง เออก็ถูก

แล้วเหวี่ยงอีกคนหรือเปล่า

ไม่แต่ แต่เอาจริงนะยายาไม่ใช่

มาก่อนเวลาทำงานเสร็จก็ไม่เคยบ่นไม่เคยอะไรเลย
ไม่ใช่ยาย่าหรอก ยาย่าเวลาทำงานเต็ม

ก็ใช่ไงน้องพี่เมย์เนอะอืม
แต่เขาอาจจะเรียกแม่แม่แม่หรือเปล่า
ไม่ใช่หรอกเขาไม่ได้เรียกว่าแม่หรอก

แต่คนนั้นเขาก็อาจจะมีบ้างเป็นลูกครึ่งเหรอใครวะครึ่งแหละมีต้อง
หลายคนอาจจะไม่ใช่ก็ได้แองจี้ แต่นางเอกก็ลูกครึ่งทั้งนั้นไหมถึงเนี้ย ใช่ป่ะ นางเอกก็มีแต่ลูกครึ่งทั้งนั้นน่ะ ไม่เห็นจะมีแบบว่า อืม ก็ถูกของ ยากเกินไป ทำไมแล้วทำไมคือคือธงเขาคืออะไร ไม่ได้
นี้แล้วคนก็แห่ไปเดาว่ายาย่าหรือเปล่าแล้วแฟนคลับยาย่าเขาก็ไม่เขาก็มาโต้กลับไงว่า

ใช่อยู่แล้ว ซึ่งถ้าเกิดคุณไปพูดแบบนั้นน่ะถ้าเกิดเขาฟ้องเอาคุณดู มีเงินในกระเป๋าไหมเออ ไหว
รือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อ้าว